คุณผู้ชมครับชาวนาหลายคนเขาสืบทอดอาชีพเรื่องของการทำมาตั้งแต่รุ่นของ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบางคนก็ทำต่อมาจากรุ่นของคุณพ่อคุณแม่
ช่วงที่ขายข้าวราคาดีได้หมื่นกว่าบาทก็ขยายพื้นที่ไปเช่าที่เพิ่มไปซื้อที่นาเพิ่ม
แล้วก็ปลูกไปลงทุนไปแต่มาณวันนี้ผลตอบแทนไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ราคาข้าวลดลงต่ำสุดในรอบสิบปีความหวังค่อนข้างจะริบหรี่
โอกาสจะลืมตาอ้าปากแทบจะไม่มีบางคนก็คิดจะหันหลังให้กับอาชีพนี้
ก็มีแต่ว่าทำไม่ได้ครับพอถามว่าท้อไหมแน่นอนทุกคนบอกว่าท้อ
แต่ว่าลงทุนไปแล้วทำอย่างไรได้ต้องแบกรับโชคชะตาแบบนี้ต่อไป
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ทำนามาก็ ทำตามพ่อแม่มาตั้งแต่รุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะทำมาสามสิบหกปีแล้วค่ะ
สถานการณ์การทำนาตอนนี้ก็แย่ค่ะ

คือเหมือนว่าต้นทุนการผลิตอะสูงแต่ว่าราคาข้าวมันตกต่ำอะค่ะ
คือขายแล้วแทบไม่เหลือเลยค่ะ หักค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ
ธนัญญามีโตเกษตรกรจังหวัดชัยนาทน้ำเสียงสั่นเครือ
เมื่อเล่าถึงรายได้ที่กำลังเข้ามาจากการทำนารอบนี้
ที่เธอแทบจะไม่เหลืออะไรเลย หลังลงทุนไปกว่า ห้าพัน บาทต่อไร่
อย่างตีดินก็ต้องสองรอบสองรอบก็รอบละสองร้อยสองร้อยสามสิบก็สองรอบ
รอบแล้วค่าทำเทือกอีกไร่ละสองร้อยตีละสองร้อย
แล้วค่ารถดูดรถเกี่ยวอีก สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะแล้วก็ค่ารถเข็นอีก
แล้วไหนจะค่าเช่าอีกอะคะ บางที่ถึงไร่ละพันห้าค่ะ
แต่ที่พี่ทำอยู่เนี่ยไร่ละพันค่ะ จ้ะ
คือสรุปแล้วเนี่ยต่อไร่เนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ขึ้นไป
ธนัญญาตัดสินใจขายข้าวในทันทีที่เก็บเกี่ยวเสร็จ
แม้จะตระหนักดีว่าข้าวยังมีความชื้นสูง
และจะได้ราคาต่ำกว่าที่รัฐบาลกำหนด
ขณะเดียวกันเองก็ต้องกังวลว่าโรงสีจะรับซื้อหรือไม่
เพราะเริ่มมีบางแห่งที่ไม่รับซื้อข้าวแล้ว
โรงสีก็ยัง บางที่เขาก็เต็มแต่บางที่เขาก็ซื้อ
ก็คือเหมือนก็ถ้าพูดว่าเต็ม เหมือนอีกโรงศรีบอกเต็ม
อีกโรงสีนึงก็เหมือนจะเล่นตัวแล้วว่าเต็ม
ก็อาจจะกดราคาได้อะไรอย่างนี้เป็นอย่างนั้นค่ะ
ในช่วงที่ข้าวตลาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ธนัญญาตัดสินใจกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรหรือทกศมาลงทุนซื้อนาแปลงใหม่

ด้วยความหวังที่ว่าเธอจะสามารถลืมตาอ้าปากได้
แต่ราคาข้าวกลับตกลงอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับปีที่แล้วงดทำนาปรังเพราะฝนแรง

ขณะที่ภาระหนี้ก็รุมเร้า เจ้าหนี้เริ่มทวงถาม
ก็มีเตือนมาแล้วค่ะทกศเขาก็เตือนมาแล้ว

ท้อมากเลยค่ะตั้งแต่เกิดมาทำนามาเนี่ย สามสิบหกปีเนี่ย
ไม่เคยท้ออย่างปีนี้เลยค่ะ
คือมันท้อแล้วมันไม่เหมือนไม่มีหวังอะไรเลย
ทำไปเพื่อวันนึงเกี่ยวมาก็จะเหลือไม่เหลือก็ไม่รู้
หากรัฐบาลมีนโยบายพยุงราคาข้าวเปลือกเจ้า
ให้อยู่ที่ตันละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ธนัญญามองว่าเป็นราคาที่ทำให้ชาวนาพออยู่ได้
แต่หากราคาเฉลี่ยยังคงอยู่ที่ ห้าพันถึงหกพัน บาทต่อตัน
ในอนาคตเธออาจจะต้องขายผืนนาทั้งหมดของเธอ
และหันหลังให้กับอาชีพชาวนาที่เลี้ยงปากท้องมานานถึง สามสิบหก ปีเต็ม
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน